ตลอดตลาด
ออกจากที่นั่นแล้วมาเข้าตลาดกันดีกว่าค่ะคุณผู้ชม
ไก่เบอร์ศูนย์วันนี้ห้าบาทต่อฟองนะจ๊ะ
เปลี่ยนไปดูราคาของผลไม้กันบ้างจ้า
ราคาของฝรั่งกิมจูวันนี้ ยี่สิบแปด บาทต่อกิโลกรัม
แคนตาลูปสามสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
มะละกอฮอนแลนด์สามสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนชมพู่ทัพทิมจันทร์วันนี้เจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมจ้ะ